อีกหนึ่งอุบัติเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะ
ผู้เป็นแม่เนี่ยใจแทบสลายคือแม่กับลูกมากับลูกชายวัยเก้าขวบนะคะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาปกติ ปรากฏว่ามันเป็นจังหวะที่รถมันเสียหลักอะค่ะ
แล้วก็เลยล้มพอล้มไปเสร็จลูกตัวเล็กที่นั่งซ้อนอยู่เนี่ย
กระเด็นออกมากลางถนน

เนี่ยค่ะแล้วมันเป็นจังหวะที่ข้างเนี่ย
ขับตามมาในระยะใกล้ชิดพอดี
คือ คุณผู้ชมเห็นจังหวะเนาะ คือ
เพราะว่าตีขนาบข้างกันอยู่พอดีอะค่ะ คือมอเตอร์ไซค์เสียจังหวะ
เพราะว่ารถเก่งคันหน้าเบรกพอดีก็เลยแบบฉลับออกมาแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โหคือแม่นี่แบบ คือใจสลายค่ะทุรนทุรายอยู่ตรงนั้นเลยอะ
คือน้องเสียชีวิตด้วยนะคุณผู้ชมคือไม่ได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็จริง
แต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะทรัพย์ชื่อน้องก็คือน้องเอ่อเด็กชายพร้อมทรัพย์สุราช
อายุเก้าขวบเป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนหน้าเมืองแต่กับถนนนิกรสำราญนะคะ
สิบเอกธรรมรัฐทองแท่งวัยสามสิบปีคนที่ขับรถบัสเนี่ย
บอกว่าเขาไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอุบัติเหตุไม่รู้ด้วยว่าขับรถทับน้องจนกระทั่งได้ยินเสียงคนตะโกนว่าเฮ้ยทับคน
เขาก็รีบจอดเลย แล้วก็รีบวิ่งลงมาดูก็เห็นสองแม่ลูกอยู่บนถนนถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยแม่เนี่ยรีบวิ่งไปกอดร่างลูกแล้วก็อุ้มเอามาไว้ที่อกอะค่ะ
สิบเอกธรรมรัฐก็รีบลงมาดูแล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ตำรวจบอกว่าสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาววิพาเต็มทรัพย์ภัยศาลแม่ของน้องเนี่ยนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับน้องแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
อย่างที่บอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถคันข้างหน้า เขาเขาหยุดรถพอดีอะค่ะ ก็เลยทำให้มอเตอร์ไซคันนี้เสียหลักแล้วก็เลยล้มลง
น้องก็เลยกลิ้งไปกลางถนนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันเลยกับรถบัสที่ขับมากึ่งตามหลังกึ่งขนับข้างเนี่ยทับร่างน้อง
แม่พยายามดึงลูกออกมาแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ทันจริงๆอะค่ะ สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตนะคะตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจิตกล้องวงจรปิดเพื่อจะสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป